คุณผู้ชมคะตอนนี้แปดโมงพอดีเลย
เผื่อว่าใครกำลังจะออกจากบ้านแล้วใช้วินมอเตอร์ไซค์เป็นประจำ
รถจักรยานยนต์สาธารณะต้องฟังเลยนะคะ

อัตรากำหนดค่าวินมอเตอร์ไซค์นี่แหละค่ะว่า
ระยะทางเท่านี้ถึงเท่านี้มีราคาเท่าไหร่
พาคุณผู้ชมไปดูเลยนะคะ สำหรับอัตราค่าโดยสารรถจักรยานยนต์รับจ้างนะคะ
สองกิโลเมตรแรกต้องไม่เกินใช้คำว่าต้องนะคะ
ไม่เกินยี่สิบห้าบาทนะคะคุณผู้ชมจดไว้เลย
ส่วนกิโลเมตรต่อไปค่ะถ้าการเดินทางไม่เกินห้ากิโลเมตร
ต้องคิดราคาไม่เกินกิโลเมตรละ ห้า บาทค่ะ จากนั้นถ้าเป็นระยะทางระหว่าง ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตร
ก็จะคิดราคาไม่เกิน สิบ บาทต่อกิโลเมตร นับตั้งแต่กิโลเมตรแรกไปจนถึงปลายทางนะคะ
และถ้าใครที่ต้องโดยสารระยะทางเกินกว่า สิบห้า กิโลเมตรขึ้นไป
ก็ให้เป็นไปตามที่ผู้ขับรถและผู้โดยสารตกลงกันเอง
แต่ว่าถ้าไม่ได้ตกลงกันก่อนเดินทาง
ก็จะต้องคิดอัตราค่าโดยสารตั้งแต่กิโลเมตรแรกจนถึงปลายทางไม่เกินกิโลเมตรละ สิบ บาทค่ะ
สาเหตุที่ต้องเปลี่ยนประกาศกฎกระทรวงใหม่เนี่ยเป็นเพราะว่ากฎกระทรวงฉบับเดิมที่ประกาศใช้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ยังขาดความเหมาะสมแล้วก็ความเป็นธรรมในบางกรณี เพราะฉะนั้นตอนนี้ถือว่ามีการปรับปรุงให้เหมาะสมกับระยะทางที่ใช้รับจ้าง แล้วก็เป็นธรรมกับผู้โดยสารมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ